ถ้าใครบอกว่าอยากดูกล้วยแปลกแล้วก็วันนี้มีมาให้ดูอีกแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นวันที่ใกล้แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้แล้ว
เพราะฉะนั้นกล้วยแปลกจะช่วยนำโชคไหมไปดูค่ะ
โอ้โห ไปบ้านหลังนี้

ค่ะแต่ว่าชื่อบ้านไม่เท่าไหร่

เลขที่เก้าสิบหกทับสองนั่นอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่บ้านหลังนี้แหละค่ะมีแม่หอมตานีทอง

มีชื่อแม่หอมตานีทองเป็นกล้วยหอมเขียวพันลูกดกนะคะ

เห็นหรือยังที่ผูกผูกบะไลดอกดาวเรืองไว้นี่แหละ
แล้วคุณบอกว่าลูกดกใช่ไหม

ต้นโน้มต้องเอาแบบไม้มาค้ำอะ

อันนี้เหมือนพวกตับกระสุนของแรมโบ้เลยนะ

ทั้งยาวทั้ง ใหญ่ ทั้งดก จริงๆนะคะอันนี้วันนี้มันมี กลิ่นเกลือครับผม
ไม่ธรรมดาค่ะเจ้าของบ้านบอกว่า
มันออกเครือมาทีนึงมาเป็นสี่เครือ
นะปลูกเอาไว้เนี่ยเป็นมาเป็นกอยังกะตะไคร้อะ

กล้วยอะไรจะดกอะไรขนาดนี้นะ

ที่แล้วมีคนมาส่องมาดูนะ
เขาบอกว่าได้ไปเต็มเลยนะคะ
ส่วนครั้งนี้ก็เลยมาดูอีกทีนึง
ใช่ ค่ะ เหมือนมีใบ เซอร์ อะไรแบบนั้น นะคะมีประวัติมีสถิติ เออเออ มีการัน ตีมา แล้ว อันนี้วันนี้มันมีกี่เครือครับ ผม
งวดนี้เขาก็ตีความไงว่ากล้วยแปลกเนี่ยมันมีสองยอด
มีออกมาสี่ เครือรวมทั้งหมดสองต้น คือเราเอาปลูกนานหรือยังครับต้นนี้ อ้าว
รวมแล้วคูณกันเอาเองเป็นเท่าไหร่บวกลบคูณหารตามใจชอบ

เขาบอกว่าหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง

คูณสามเป็นเก้า เออ

อันนั้นสุดคูณค่ะคุณ

ไม่ได้เหรอคะ ท่องสุดคุณ ดิฉันกำลังจะจดเลยเนี่ย
มันเป็นสูตรใครสูตรมันน้องใบตองคุณชนะ
มันแล้วแต่เดี๋ยวฉันบอกไปมันผิดแล้วคุณจะมาโทษดิฉัน
นะลองส่งมาบอกเราหน่อยดิ อยากรู้

นะอย่างงมงายอย่าไปเอาใจไปใส่มันมาก